เหล็กท่อนครึ่งเมตรพุ่งมาเสียบกระจกหน้ารถ
ชนบุรีตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองนะฮะ
กระบะสีบรอนที่จอดอยู่เนี่ยพังเสียหายหมดเลยนะฮะ
ตรงกระจกด้านหน้าเห็นไหมฮะนี่ครับโอ้โหพุ่งเข้ามาเนี่ย
จุดคนขับพอดีนะครับเหล็กท่อนยาวประมาณครึ่งเมตร
เสียบทะลุไปที่ที่นั่งคนขับแล้วไปโดนคนขับนะฮะ
คนขับชื่อนายทัศนภานนท์อายุสี่สิบสามปี นี่ดูเหล็กโอ้โห
กระเด็นเข้ามาเนี่ยเข้ากระจกหน้ารถ ค่ะ แล้วโดนศีรษะคนขับ

คือสลบไปเลยหมดสติไปเลยดูฮะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเขาขับรถตามหลังรถกระบะ
คันที่เกิดเหตุมานะเห็นด้านหน้าเนี่ย
ด้านหน้าของกระบะจะมีรถพ่วงกับบรรทุกสี่ล้อขับอยู่
แล้วสักพักหนึ่งตอนที่ขับไปรถบรรทุกสี่ล้อเหมือนกับไปเหยียบเหล็กท่อน
แล้วมันก็กระเด็นมาเสียบกระจกหน้ารถกระบะ

เหมือนกับมันอยู่ที่ถนนแล้วรถบรรทุกไปเหยียบ
มันกระเด็นปุ้งเข้ามาตรงนี้เลยนะฮะกระบะตามหลังมา
เห็นแบบนั้นเขารีบจอดรถลงไปช่วยเลยโทรแจ้งตำรวจเลย
ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อจะดูว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเหล็กท่อนนี้มันเป็นของใคร
แล้วรถคันไหนไปเหยียบทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรยังไง
เนื่องจากตอนนี้มันมีคนเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ
ก็ต้องมีคนที่จะต้องแจ้งความดำเนินคดีกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนมาช่วยเขา อ๋อกระเด็นเข้าไปเลยล่ะ เข้าตรงไหนครับ ครับผม